ชาวบ้านร้องเรียนครับเจอเรื่องแบบนี้ไปร้องเรียนเลยบอกว่า
ไปเจอหลวงพี่ท่านดื่มเหล้าขาวเมาแอหลับคาผ้าเหลืองในผ้าเหลืองเลยนะครับ
ชาวบ้านไปถามลุงพี่ลุงพี่ ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ มีคำตอบฮะ อืม ค่ะ
พี่ ไม่มานอนนี่อะ ไม่มานอนนี่
ทำไมมานอนนี่อะ นอนที่วัด เมาเหรอ เมาเมาเมาเมาครับ อย่าไปกินเยอะ
ไม่ได้ ทำยาแล้วกลับวันไหนอะ พรุ่งนี้ เหรอวันนี้โดนไปกี่ขวดอะ
โอ้หลวงพี่ก็ตอบทุกคำถามนะไม่มุสาด้วย ฮะเมาเมาเมานะเมื่อกี้ตอบสามเมาเลย ค่ะ
ช่วงเวลาเที่ยงที่ผ่านมานะครับมีชาวบ้านร้องเรียน
ไปที่ตำรวจสพสัตหีบบอกว่าไปพบพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับ
เมาสุราอยู่นอนอยู่ในเพลิงพักไม่มีเลขที่ในอำเภอสัตหี
จังหวัดชนบุรีครับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ ไปพบกับพระอารักษ์อุปสโมนะครับ
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสะแก้ว
ท่านเมาอยู่ฮะแล้วก็มีของกลางเป็นขวดเหล้าขาวด้วย
เจ้าหน้าที่นิมนต์ครับพระอารักษ์ไปพบกับท่านเจ้าคณะตะบลนาจอมเทียนนะครับ
แล้วก็ขับรถเก่งมาหาแม่มาหาญาติที่อำเภอสัตหีบ
แล้วก็ไปแอบซื้อเหล้าขาวมาดื่มจนเมา
แล้วมีชาวบ้านมาเห็นแล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นี่แหละครับ
พี่มาทำอะไรที่เนี่ยพี่ อ๋ออาตมามามาเยี่ยมแม่จ้ะ มาเยี่ยมแม่แล้วเอาเงินแม่แม่พอดีเขากินเหล้ากันอาตมาเลยกินไปเป้งนึงเพราะเป็นยา อ๋อ อาตมาเลยมาหลบที่นี่ไง

ญาติโยมก็จะว่าเอา อยู่วัดไหนเนี่ย